ชมความอลังการของขุนเขาและเรื่องราวสุดประทับใจของชาวบ้านปางม้าไปแล้ว
มาต่อกันด้วยความมหัศจรรย์อันซีนของผืนน้ำที่ใสราวกระจก
และซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางป่าไม้ ใบตองจะพาไปสัมผัสธรรมชาติที่สุดมหัศจรรย์นี้
กันที่บ้านน้ำราดจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ถ้าพูดถึงสุราชเนี่ยเชื่อว่าหลายคนจะต้องนึกถึงทะเลสวยหมู่เกาะน้อยใหญ่มากมาย
แต่วันนี้ใบตองจะพาคุณผู้ชมไปดูแหล่งอันซีนแห่งใหม่ของสุราช
ที่ต้องบอกว่าเห็นแล้วจะต้องร้องโอ้โหตามอย่างแน่นอนค่ะ
ตอนนี้ใบตองพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดนะคะ
ที่นี่ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่ามีความสวยงามและความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติมาก
เพราะว่าถ้าเราเดินเข้าไปนะคะเดี๋ยวเราจะเจอลำทานเส้นเล็กที่น้ำในลำทานเนี่ยไซส์ราวกับกระจกเลยล่ะค่ะ

ตอนนี้ใบตองอยู่กับกำนันปานนะคะสวัสดีค่ะกำนันปาน
สวัสดีค่ะ ที่
ที่ไปของชื่อป่าต้นน้ำบ้านน้ำราด อ่าป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดนะครับ
เป็นชื่อบ้านบ้านน้ำราดซึ่ง ก็ตั้งมาจากสภาพ พื้นที่ที่เป็นด้านฝ่ามือของเรานี่แหละครับ
มันจะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำจะมีน้ำอยู่ทั่วบริเวณ ค่ะ
แล้วคนยุคแรกที่เข้ามาบ้านน้ำราดเนี่ย ก็มาเห็นสภาพพื้นที่ก็เลย
นำสภาพพื้นที่ที่ ดูเหมือนว่ามีใครเอาน้ำมาเทราดไว้
เอาน้ำราดพื้นที่ไว้เลย ใช่ครับก็เลยเรียกบ้านน้ำราด
แล้วด้านในเข้าไปเนี่ยเราจะเจอกับอะไรบ้าง
ด้านในพื้นที่เราจะแบ่งเป็นสามโซน ค่ะ โซนที่หนึ่งคือโซนหวงห้าม
โซนที่สองอนุญาตเล่นน้ำนะครับแต่คนที่เล่นน้ำต้องอยู่เฉพาะในพื้นที่เล่นน้ำ
เราจะต้องจำเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
แล้วก็โซนที่สามก็คืออนุญาตให้พายเรือ

เรือได้นะครับพายเรือเข้าไปชม ความเป็นธรรมชาติ
ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชน

ที่อยากให้นักท่องเที่ยวร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
ด้วยการเปิดให้เข้าฟรีฟรีแต่มีข้อแม้ว่าห้ามนำถุงพลาสติก
หรืออาหารเข้ามาในพื้นที่เพื่อไม่ให้สร้างขยะ
และทำลายทรัพยากรธรรมชาตินั่นเองค่ะ
หลังจากเตรียมความพร้อมเสร็จแล้วเมื่อเดินเข้ามาข้างใน
ใบตองถึงกับตะลึงเลยค่ะเพราะความใสของลำธารแห่งนี้
ที่สะท้อนกับแสงแดดจ้าและขนาบข้างด้วยป่าเขาอันอุดมสมบูรณ์
สวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม
ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดเป็นแหล่งอันซีนแห่งใหม่

ความสวยงามทางธรรมชาติเกิดจากน้ำที่ผุดขึ้นมาจากพื้นดิน
ไหลลอดใต้ภูเขาผ่านออกมายังจุดที่เรียกว่าตาน้ำ
ซึ่งน้ำที่นี่มีแร่ธาตุสามารถใช้บริโภคได้
โอ้โห ใสมากเย็นมากสดชื่นที่สุดไปเลย

เหมือนทิ้งตัวลงนอนโดยมีธรรมชาติรายล้อมผ่อนคลายฟินเวอร์
ดูสิคะมองเห็นตัวปลานานาชนิดแหวกไหว้ไปมา
เล่นน้ำกับผู้คนอย่างสำราญเลยค่ะ
นอกจากจะมีโซนน้ำใสให้เล่นแล้ว
ถัดไปก็จะมีจุดบริการเรือพายสำหรับให้นักท่องเที่ยว
พายเรือชมป่าพรุในครองบ้านน้ำราด
เพื่อชมความสวยงามของป่าพรุที่อุดมสมบูรณ์อีกด้วย
ไม่น่าเชื่อว่ากลางป่าแบบนี้จะมีสถานที่อันซีนสวยงามซ่อนอยู่
ใบตองรู้สึกว่าป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดแห่งนี้
เป็นตัวอย่างของชุมชนที่เข้มแข็ง
เพราะชาวบ้านช่วยกันอนุรักษ์
พยากรธรรมชาติให้มีความสวยงามอย่างยั่งยืนและช่วยกันพลิกฟื้นทานน้ำใสในป่ารก
ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตติดอันดับต้นของจังหวัดสุราธานี
และคิดว่าชาวบ้านที่นี่ทุกคนต่างก็ภูมิใจที่ได้ร่วมแรงเจียระไนเพชรกลางป่าแห่งนี้
ให้มีความสวยงามพร้อมเปิดสู่สายตาชาวโลกได้ชื่นชม
เป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่ใบตองจะจดจำไปตลอดเลยล่ะค่ะ ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราด
จังหวัดสุราธานีค่ะ
สาวสวยคนสุดท้ายปีโป้ปรียานุชก็มีเรื่องราวน้ำน้ำ

น้นๆทั้งความมหัศจรรย์ unseen ไม่แพ้บ้านน้ำราด เพราะเคยได้รับการจัดอันดับจากททท.
ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว Unseen Thailand มาแล้ว นั่นก็คือถ้ำพุงช้างจังหวัดพังงา
ถ้ำน้ำคดเคี้ยวที่ต้องอาศัยการเดินทางทั้งการนั่งเรือ ลงแพ และเดินเท้าลุยน้ำ
จะมีอะไรข้างในถ้ำที่มหัศจรรย์อันซีน ตามไปชมกันครับ
พังงาจังหวัดเล็กที่แอบซ่อนเรื่องราวน่าค้นหา
สำหรับนักเดินทางไว้มากมาย หนึ่งในเรื่องราวเหล่านั้นซ่อนอยู่ในตาประจำจังหวัดพังงา
นั่นก็คือเขาช้างลูกนี้เองค่ะ
และที่นี่ก็คือเขาช้างนะคะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เรียกได้ว่าอันซีนสุดเลยค่ะ
นั่นก็คือถ้ำพุงช้างนั่นเองค่ะ
ตอนนี้นะคะก่อนที่จะเข้าถ้ำพุงช้างนะคะปีโป้ก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญ
ที่จะพาปีโป้เข้าถ้ำนะคะ พี่ออสนั่นเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ก่อนที่ปีโป้หรือนักท่องเที่ยวเนี่ยจะเข้าไปในถ้ำพุงช้างเนี่ย
ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง นั่งเรือแคนูครับ นั่งเรือแคนู
อุปกรณ์ของเราต้องมี ดวงไฟคนละดวง คือดวงไฟคนละดวง
พร้อมแล้วไหมคะ ไปงั้นไปกันเลย พร้อมแล้วครับ
เข้าถ้ำมานิดเดียวก็ได้รับการทักทายจากเจ้าบ้านเลยค่ะ
กับค้างคาวฝูงใหญ่ที่อาศัยผนังถ้ำแห่ง นี้เป็น บ้าน นั่นเองนะคะ
อันนี้เรียกว่าค้างคาวอะไรคะพี่ออส ค้างคาวหน้าหนูครับ
ค้างคาวหน้าหนูก็คือลักษณะหน้าจะเหมือนหนู ใช่ครับ อุ้ยเยอะมาก
เป็นค้างคาวประจำอยู่ถ้ำที่นี่ ครับ เขากินอะไรคะ
กินพวกแมลงกับผลไม้เป็นอาหารครับ นี่ก็คือบรรยากาศของถ้ำน้ำลอดนะคะ
ก็คือภายในถ้ำเนี่ยก็จะมีลำทานน้ำที่ไหล เป็นสายเดียวกันเลยนะคะ
ข้างในถ้ำก็ไม่ร้อนนะคะ จะมีความเย็นความครับอากาศเย็นสบายครับ
การมาเที่ยวถ้ำพุงช้างเหมาะสำหรับคนรักการผจญภัยค่ะ
เพราะการเดินทางในช่วงแรกต้องนั่งเรือไปตามลำน้ำภายในถ้ำที่มืดสนิท
ดวงตางวงครับเกิดขึ้นมาจากธรรมชาติหมดเลย คุณผู้ชมขณะที่เราเข้าจากปากถ้ำมาได้ไม่นานนะคะ
ก็เจอการต้อนรับด้วยช้าง
คุณผู้ชมค่ะนี่คือแมงกระพุนไฟนะคะที่เกิดจากหินย้อยนะคะ
หินย้อยก็คือย้อยลงมาจากด้านบน
แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่แพร่ไม้ไผ่แพร่ไม้ไผ่ค่ะ
ทุกคนเราไปพร้อมกันเลยไหมคะ นะคะว่าทำไมต้องเปลี่ยนมาเป็นแพรนะคะ
เพราะว่าทานน้ำระหว่างทางที่เราเปลี่ยนแพร่มาเนี่ยนะคะทานน้ำค่อยเล็กลงค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ใช้เรือพายไม่ได้จะต้องมีคนคอยลากแพร่ลำนี้นะคะ
ไปตามระหว่างทางนะคะ คือตื่นเต้นมากๆ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกของปีโป้ที่นั่งแพในถ้ำแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนการเดินทางนะคะ จากแพไปเดินเท้าค่ะ ไป
การเดินทางช่วงสุดท้ายในถ้ำต้องอาศัยกำลังขาค่ะ
เพราะน้ำตื้นเกินกว่าจะใช้แพร่
แต่ขอบอกว่าเส้นทางต่อจากนี้
ไปคือไฮไลท์ที่นักเดินทางทุกคนเฝ้ารอกันเลยล่ะค่ะ
ฝั่งนี้เป็นรูปนกกระยางครับข้างบนครับหัวด้านบนหัวด้านล่างลำตัว
นี่ขามีลักษณะคล้ายเหมือนรูปนกยืนชูคออยู่ครับ
ครับนี่ก็เป็นจุดไฮไลท์จุดแรกของภายในถ้ำพุงช้าง
ในการเดินเท้านะครับตรงนี้มีลักษณะคล้ายเหมือนช้างเชือกเล็ก
นะครับยืนซ้อนตัวขึ้นไปจุดนี้มีชื่อว่าเป็นเจดีช้างเผือก

กมาก ตรงนี้คืออะไรคะพี่ออสเป็นรอยฟอสซิลเป็นรากปะการังเขากวาง
นี่เป็นฟอสซิลอีกรอยครับฟอสซิลหอยเปลือกเป็นลักษณะคล้าย

จุดนี้ครับจุดนี้มีชื่อหินย้อยมหัศจรรย์พันล้านปี
ส่วนด้านหน้าต้องดูที่เงานะครับมีลักษณะคล้ายเหมือนช้างเชือกเล็ก
ยืนชูงวงอยู่ต้องดูน้อง ตรงจุดนี้ช้างเชือกนี้มีชื่อว่ามหาดเล็ก

นี่ ยังไงคะมีจุดมหัศจรรย์ตรงไหนที่มันยิ่งใหญ่ที่ปีโป้ต้องร้องโอ้โหคะพี่ออส
อยู่ข้างบนครับเนี่ยครับ มีชื่อว่าหินมหัศจรรย์ราชาช้างเผือกครับ
โห ยิ่งใหญ่มาก ลักษณะเป็นราชาช้างเผือกจริงๆอย่างที่พี่ออสว่านะคะ
มีงวงมีหูมีตาโอ้โหเป็นช้างเผือกจริง
เริ่มบุกเบิกครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
โดยนายเอกพัฒน์ขำนรงค์หลังจากนั้นก็ได้รับการจัดอันดับจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ปีหน้าฟ้าใหม่ โอ้โหไทยแลนด์ ยังมีเรื่องราวดีๆ แบบนี้มาให้ชมกันอีกแน่นอนครับ
รับรองว่าดูแล้วทุกคนจะต้องร้อง โอ้โห ไทยแลนด์
โอโหไทยแลนด์